คุณผู้ชมครับหนึ่งในมาตรการที่คณะกรรมการโควิดชุดใหญ่ได้เสนอคอลโลมอล์วันนี้แล้วก็มีมติออกมาก็คือการเตรียมพร้อมรองรับเอาไว้ถ้าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะไปสู่ระยะที่สามค่ะคือผู้ป่วยจะเยอะขึ้นอืมก็ต้องหาสถานที่ที่จะรองรับผู้ป่วยได้เยอะเยอะนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลบางบัวทองสองนะคร
เชื้อโควิดด้วยนะฮะหลังเมื่อคืนมีการย้ายผู้ป่วยปกติออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางบัวทองหนึ่งโรงพยาบาลไซน้อยแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้เคียงนี่ฮะวันนี้เขาก็มีการติดแผ่นป้ายขนาดใหญ่หน้าทางเข้าโรงพยาบาล ในการงดให้บริการผู้ป่วยทั่วไปนะฮะตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ทางรปภ.บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็มาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั่วไปเนี่ย
กลัวบ้างถ้าจะต้องมาใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่ก็เชื่อว่าทางโรงพยาบาลจะมีมาตรการในการดูแลอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
คือทางโรงพยาบาลเขาได้ประสานกับผู้นำชุมชนด้วยนะครับในการเตรียมความพร้อมนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เขาจะให้ทางท้องถิ่นใช่ไหมเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับด้านนี้ด้วยนะครับ
จากส่วนกลางนะครับ ก็เลยจะต้องประสานความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งทราบข่าวก็จะตกใจแล้วก็อาจจะต่อต้านอาจจะไม่เห็นด้วยเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้กับโรงพยาบาล
คือที่ใกล้ที่สุดคือหมู่บ้านพฤกษาสามนะคะ ก็หลายคนบอกว่าก็กังวลเหมือนกันแหละ
เพราะว่าอย่างบางคนเขาก็ขายของไงก็ไม่รู้ว่าคนมากินของที่ร้านเขาไปโรงพยาบาลมาก่อนหรือเปล่า
จะติดเชื้อไหมอะไรแบบนี้คือความกังวลใจภาพรวมอะเนาะก็อยากจะลองดูเรื่องของความปลอดภัยให้หน่อย
คือว่าจะบอกเราบอกว่าไม่ให้มาแล้วเขาป่วยอะเราก็ต้องช่วยกันเราต้องช่วยกัน
แต่นี่แต่ทางรัฐบาลเขาจะยังไงก็เรื่องของเขา

อย่างนี้เราก็ปิดปากอะไรก็ว่าไป

แต่ถ้าเราไปอยู่ในชุมชนเราก็ต้องปิด

เขาก็กังวลใจแบบพื้นฐาน

กับคนที่อยู่ใกล้ว่าเออสมมุติมาจริง

จะมีการป้องกันเฝ้าระวังยังไงเพื่อความปลอดภัย
อธิบดีกรมการแพทย์ในแพทย์สมศักดิ์

อยากจะขอความร่วมมือกับคนในชุมชนทุกพื้นที่
เพราะเรื่องนี้ต้องรวมใจกัน

ต้องช่วยเหลือกันเดี๋ยวจะมีการอธิบาย
กับคนในชุมชนเพื่อสร้างความปลอดภัย
ในพื้นที่ด้วย คือมันก็ต้องมีจุดรองรับนั่นแหละ

คือท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปโอ้โหไปมีเชื้อแพร่กระจายอะไรพวกนั้นนะ